เจ้าอาวาสที่วัดแห่งหนึ่งนะคะ
ดมกาวเมากาวขับรถไปชนข้างทาง
โอ้โหแต่ละอย่างและดูสภาพค่ะ
พระรูปนี้นอนแอ้งแม้งแบบนี้
สภาพคือทุกคนบอกเลยว่าเมาแน่

พระสมุวิชัยสำราญจิตอายุห้าสิบหกปี
เจ้าอาวาสวัดสุเทพเจริญธรรมที่อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก
สภาพเป็นแบบเนี้ยคุณผู้ชมดูสิคะ จีวงจีวอนนี่แบบโอ้
หลุดลุ้ยไม่สำรวมพูดจาก็ไม่รู้เรื่องคือ คือทุกคนบอกเลยว่าเมาแน่
ชนกับเสาไฟฟ้าอยู่แบบนี้ค่ะ สภาพพังยับ เสาไฟฟ้าหักนะคะ
จุดเกิดเหตุอยู่ในซอยห่างจากวัดสุเทพเจริญประมาณร้อยเมตร
คือก่อนหน้านี้ชาวบ้านเขาบอกว่าเห็นรถกระบะชนเสียบติดกับเสาไฟฟ้าอยู่
สภาพพังเสียหาย ไปดูในรถเห็นพระรูปหนึ่งคาพวงมาลัยอยู่สภาพคล้ายคนเมา
พูดจาไม่รู้เรื่องและพระรูปนี้พยายามจะเดินลงมาจากรถเดินไม่ไหว
ล้มลุกคลุกคลานเซไปเซมาจนตกไปข้างทางแบบเนี้ย อันนี้คือบาดเจ็บหรือยังไง
บาดเจ็บหรือเมากาว เขาบอกว่าไม่ได้มีบาดแผลค่ะพี่อุ๋ย อ้าว
คือพูดจาไม่รู้เรื่องต้องพยุงมานั่งริมถนน แล้วก็นอนแผ่อย่างที่เห็นภาพเมื่อกี้
นี่ไม่ใช่เจ็บจากรถชนนะ ทุกคนบอกเลยว่าเนี่ยสภาพแบบนี้
แต่คือพูดแบบไม่ได้สับไม่รู้เรื่องจริง
เลยออกมาดู อืมแล้วใครขับอะ เป็นพระวัดไหนวัด เขาเป็นพระ วัดเนี้ยค่ะ
แล้วก็มีอาการเป็นไงบ้าง เขาก็เดินเส

เพื่อให้พระครูโสพลศาสนกิจ

ที่อำเภอบ้านนาทำพิธีศึกให้ค่ะ
ก็ไปตรวจค้นในกุฏิของพระรูปนี้
คุณผู้ชมลองดูว่าเจออะไรบ้าง
มีเศษอาหาร มีอาเจียนเป็นกองและนี่ค่ะ
กระป๋องกาวค่ะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ
ซึ่งคงไม่ได้เอามาทำเฟอร์นิเจอร์แน่

ดมซะหมดกระป๋องเลยเหรอเนี่ย
โอ้โหเนี่ยก็คงเนี่ยดมอะเมาอะค่ะ

ใช่ค่ะแล้วดูโอ้โหสภาพในกุฏินะคะ ผมไม่ได้ค่อยได้ยุ่งเขาวัดนี่ ผมสร้างสร้างมาแล้วผมก็ทำวิจัยด้วย เหรอแล้วเขา เขาเป็นงี้มา
พระสมุวิชัยรูปนี้ก็ถูกจับศึกนะคะ

ตำรวจก็มาตรวจสอบแล้วก็นำไปเปรียบเทียบปรับนะคะ
ที่แน่ก็คือไม่มีใบขับขี่นะคะ
ทีนี้ต้องตรวจเพิ่มเรื่องของสารเสพติดในร่างกาย

มีแอลกอฮอล์ไหมมีอะไรอย่างอื่นไหม
แอลกอฮอล์ไม่มีสารเสพติดอย่างอื่นไม่มี
ก็ สารระเหย ก็กระป๋องกาว

ใช่อุ้ยแพงด้วยนะคะเสาไฟต้นหนึ่งเนี่ย